เป็นคุณแม่ลูกอ่อนเพราะว่าตอนนี้มีลูกคนที่สองแล้ว
สำหรับพี่ชมพู่ก่อนบ่ายนั่นเองค่ะ
ช่วงสิงหาคมนี้นะคะบอกเลยว่าเพิ่งคลอดน้องมาคนล่าสุดนี่
เบบีกำลังน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักสุดไปเลยนะคะนี่แหละค่ะ
คุณชมพู่นะคะอย่างที่เราทราบกันไปว่าตอนนี้เพิ่งคลอดลูกชายคนเล็ก
สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
พักฟื้นอยู่แปดวันแล้วตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐมีโอกาสพูดคุยกับคุณชมพู่ผ่านวีดีโอคอลค่ะ
ระหว่างที่คุยนี่นะคะก็เพิ่งทำงานเสร็จหมาดเลย
เจ้าตัวบอกว่าพักฟื้นแป๊บเดียวก็กลับมาทำงานแล้วล่ะค่ะ

หลายคนเอาจริงบอกว่าเฮ้ยแม่เพิ่งคลอดไม่ใช่เหรอ

มีประสบการณ์จากการคลอดลูกคนแรกมาแล้วนะฮะ

คือตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองลูกชายสองคนเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราแอบกระซิบถามพี่
อยากมีลูกสาวอีกสักคนไหมไหนก็ไหนแล้ว
เดี๋ยวไปฟังคำตอบคุณแม่หน่อยค่ะ
ยังไม่ได้ปิดอู่เปิดรับบริการอยู่ค่ะ
เปิดรับบริการอยู่ค่ะ
ลูกชายสองแล้วอยากได้ลูกสาวบ้างไหมคะคุณลูก

ค่ะ ให้เป็นแบบให้อยู่ที่ปรับปุนเนาะ
ก็ต้องบอกสามีก่อนว่าแป๊บนึงนะพักก่อน พักก่อน อะไรอย่างงี้ก็ก็ใจกะ
มาแล้วนะสองหนุ่มนะเพราะฉะนั้นถ้ามีอีกสักหนึ่งสาวก็กำลังดีเลยนะพี่แจ๊คนะ